อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนจะไม่ดี
ไม่มีเพลงไหนเหมาะเท่าเพลงนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
ห้างภารกรวันก่อนอุ้ยแทบแตกเลยจริงนะฮะ
งานนี้คุณดูโอ้โหอลังมากมาในลุคสุดปังพร้อมกับลีลาการเดินแบบแบบธรรมธแมงแล้วก็น่ารักนะ
เดี๋ยวดูตอนน้องเขาหันหลังจ้าคุณผู้ชมนะ
คลายร้อนไหมล่ะจ๊ะถอดเสื้อคลุมออกก็คือแทบจะไม่มีอะไรเลยหลังว่างแปดที่อย่างขวัญบอก
แล้วก็ยกระดับความปังด้วยไฮโดลิกอีกด้วย
ดันขึ้นไปสูงปรี๊ดกลางสยามภารกรไม่กลัวนะจ๊ะ
เป็นไงนะฮะนี่แหละค่ะคนกรี๊ดกันคอแทบแตกเลยคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าบัตรชั้นสองเห็นน้องพีพีเต็มตาเลยนะ
แล้วก็เห็นงานนี้นะชุดเต็มแบบนี้ต้องบอกเลยว่าน้องพีพีเขาจริงจังทุกงานนะ
วันติดสามวันรวดของน้องพีพีบอกเลยว่าทุกลุคสุดปังหมดเลย
อย่างสองงานก่อนหน้านี้ก็มาแบบเลิศนี่ชุดแดงแบบสับค่ะ
หรือจะเป็นชุดเหลืองฟ้าก็ดูมินิมอลแต่ก็ดูน่ารักแบบว่าสมกับเป็นพีพี
พีพีก็บอกเลยว่าเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมแต่ละงานไม่เคยพร่องเพราะว่าวางแผนมาตลอด
แล้วเวลามาเจอแฟนนะคืออะไรอยากให้ประทับใจกันทุกครั้ง
จริงจังแค่ไหนถอดเสื้อคุยเลยดีกว่า

ไม่อยากแต่งตัวนี้หรอกแต่งตัวให้เหมาะกับสภาพอากาศ
ช่วงนี้หน้าฝนไงมันแบบร้อนอบอ้าว

สไตลิสต์ช่วยๆกันทำหลังๆก็หมดมุกละ แสดงว่าเราก็จริงจังกับเรื่องนี้เหมือนกันเวลาออกงาน จริงจังกับเรื่องนี้เหมือนกัน อะไรนะครับ จริงจังครับจริงจังก็
ว่าอยากให้ทุกงานออกมาดีที่สุดมากกว่าครับผม
แล้วก็ให้ทุกๆคนที่มาเขาประทับใจด้วยครับ ต้องให้ทุกคนที่มาแล้วประทับใจคุณผู้

ทราบกันว่าช่วงนี้น้องอาจจะอยู่ในช่วงที่ไม่สบายใจเรื่องอาการป่วยของคุณแม่
และครั้งนี้ค่ะน้องพีพีก็อัปเดตให้ฟังด้วยนะคะ
ล่าสุดคุยกับคุณหมอคุณแม่ตอบสนองการรักษาดีขึ้นแล้วนะ
น้องพีพีก็โล่งใจไปเปราะหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนทุกคนด้วยนะคะ
สุดยอดนะคะขอให้คุณแม่หายไวนะคะ